จอมเดชค่ะคือสิ่งนี้เนี่ยในในส่วนของนักอาชญาวิทยา
เมื่อสักครู่นี้อาจารย์ทั้งสองท่านก็พูดถึงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นอกเหนือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
คือถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเราศึกษาบทเรียน

ครับ เหมือนเหมือนมาดุสื่อออกสื่อเลยนะ ถือว่าให้ความรู้ค่ะ
คือเอาเอาว่าข้อสรุปของมันก็คือว่าสื่ออย่างในในทางอาชญาวิทยานะครับ
สื่อมวลชนมีอิทธิพล ต่อการเกิดขึ้นของอาชญากรรมนะครับ
การการกระตุ้นความเป็นพฤติกรรมอาชญากรรมบางอย่างนะครับ
แล้วก็สื่อมวลชนมี ผลกระทบต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับในการ
ในกรณีที่เรารายงานอะไรที่มันไม่ควรจะให้คนร้ายไปรับรู้อย่างนี้นะครับ
รวมถึงการเข้าไปใน สถานที่เกิดเหตุใกล้จนเกินไปเนี่ย
ก็บางครั้งอาจจะไปกดดันคนร้ายอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นบทเรียนสำคัญที่เราจะต้องทบทวนนะครับ
การ ออกสื่อเกี่ยวกับอาชญากรรมเชื่อว่าประชาชนชอบแหละ
แต่การไปขยี้ข่าวเยอะหรือการพูดถึงอาชญากรในลักษณะที่มันดูคล้าย
กับการสันเสริญเขาเยินยอเขาหรือไปให้ให้ค่าให้คุณเขามากเกินไปเนี่ย
มันจะเกิดผลในทางลบมากกว่าทางบวก นะครับ ค่ะ
ที่อาจารย์บอกเนี่ยคือมันมีทั้งสองแบบคือ
หนึ่งทั้งมิติของการ ใช่กระตุ้นให้เกิดใช่ไหมคะ กระตุ้น

กับอีกแบบนึงว่าเมื่อระหว่างที่เกิดเหตุ
อันนี้วิธีปฏิบัติของสื่อก็มีอีกแบบหนึ่ง
คือรบกวนทั้งอาชวิทยาและยุทธวิธีตำรวจนะครับ
คือตัวยุทธวิธีตำรวจก็คือสื่อเองเนี่ย
เวลาเข้าไปอยู่ในพื้นที่ไม่เชื่อฟังตำรวจนะครับ
เข้าไปรวมถึงประชาชนเองด้วยนะครับ

เพราะปัจจุบันนี้สื่อประชาชนก็เป็นสื่อนะครับ
ไม่ใช่สื่อมวลชนที่เป็นนักข่าวเท่านั้นถึงจะเป็นสื่อนะครับ
ตัวประชาชนเองก็เป็นสื่อเองได้ด้วย
เพราะว่าเรามีทุกวันนี้เรามีกล้องในมือ
เรามีโทรศัพท์เราเราสามารถโพสต์ Facebook Live เวลา

เพราะฉะนั้นคุณต้องฟังตำรวจนะครับว่า

เขากันตรงไหนเราก็ควรจะอยู่แค่ตรงนั้นนะครับ
รายงานโดยไม่ต้องมีภาพประกอบก็ได้นะครับ
หรือว่ามีภาพมาจากมุมไกลๆก็ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้อง
ไม่ต้องให้แล้วตัวประชาชนเองก็ไม่ต้องพยายาม
อยากรู้อยากเห็นนะเวลานั้นเกินไปก็ได้ครับว่า

เขาฆ่ากันไปกี่คนแล้วภาพศพเป็นยังไง
ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปอยากเห็นครับ
การรายงานก็การรายงานไม่ควรรายงานวิธี

ไม่ควรรายงานวิธีการทำงานของตำรวจ
เพราะว่าบางทีเนี่ยเราต้องเข้าใจบางที
คนร้ายเขาดูดูตำรวจอยู่
นี่เราไป สื่อเราไปวิพากษ์

และที่สำคัญที่สุดนะสื่อ

บางครั้งเนี่ยสื่อเนี่ยทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ย

สื่อโซเชียลสื่ออะไรต่าง

น้องจอมขวัญเนี่ยโหไม่ดีไม่ดีไม่ดี

น้องจอมฝันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะ
แต่คนเขาไม่เชื่อแล้วบอกตำรวจช่วยกัน

ศาลก็ชักแปลแล้วเอ๊ะ

หลายคดีที่ทำให้คดีความเนี่ย
แบบว่ากระบวนการยุติธรรมเสียไป

รู้ว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย

รายงานหรือทำอะไรที่มันจะไม่กระทบ

หรือไม่กระทบกับจิตใจพ่อแม่
ที่เป็นของเหยื่ออะไรต่างเนี่ย

และบางทีไปรายงานพิธีการ
วิธีการยิง รายงานให้

ลูกอยู่ในนั้นเขาใจสลายนะ

สิ่งที่ไม่ดีเขาไม่เคยอยู่ในสื่อเลย

ในส่วนที่ทั้งสองท่านพูดนะคะเนื่องจากว่าเป็น

ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์นะคะแล้วก็
ในส่วนของการสะท้อนเรื่องการทำงานของสื่อ
ก็ทราบดีนะคะก็เรียนเชื่อว่า

วิธีการทำงานอยู่แล้วนะคะแต่ว่า

ไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวสำนักใดก็แล้วแต่นะคะ

เพียงแต่ว่าเราจะรู้เท่าทัน
มิติอื่นที่เราไม่เคยได้ทำงาน

เมื่อเราทำงานตรงนั้นจะกระทบอะไรแค่ไหนเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นประสบการณ์แน่นะคะ
ทราบดีนะคะทราบดีว่ามีการพูดถึงค่อนข้างมากนะคะ
แต่ก็ยังไงเรียนไม่สามารถพูดแทน

ก็น่าจะมีเวทีได้อธิบายร่วมกันนะคะ